สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจะถึงข่าวที่ คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่ ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าปัญหาเรื่องเด็กแว้น เอามอเตอร์ไซค์มาซิ่งแข่งกันบนท้องถนนเนี่ย เป็นปัญหายาขมอีกขนาดหนึ่งของตำรวจ

หลายท้องที่เนี่ยพยายามกวดขันเอาใจใส่เอาไม่อยู่
เคยเกิดเหตุตำรวจไปยืน ขวางถนนเพื่อจะโบกให้จอดไม่จอด
เคยชนตำรวจเนี่ยสนพหลโยธินเนี่ย เกือบตายครับ
ฉะนั้นถ้าจะจับเด็กพวกนี้ให้ได้ต้องเอารถบรรทุกไปปิดกลางถนนถึงจะเอาอยู่
แล้วปิดตรงนี้กั้นท้องที่นี้เอาจริงเอาจัง

ระเวนกันแข่งกันไปถึงขนาดว่าโอ้โหตีสามตีสี่
ชาวบ้านเดือดร้อนรำคาญไม่ได้นอนอันตราย
ใครขับรถไปเจอเข้าก็อันตรายคนที่อยู่ริมถนนแถวนั้นก็ไม่ต้องหลับต้องนอน
เป็นปัญหาหนึ่งที่แฟนแฟนรายการขีดเส้นใต้
ช่วยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดหน่อยเถอะ เพราะมันเป็นปัญหาใหญ่
เด็กพวกนี้ไม่กลัว ยังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแข่งกันที่โน่นที่นี่ ไปซิ่งกันที่โน่นที่นี่
เดิมพันกัน แล้วท่านทราบใช่ไหมครับเขาเดิมพัน
ผู้หญิงที่ซ้อนท้ายกันฉะนั้นเพื่อป้องกันปัญหาเหล่านี้
ให้มันเด็ดขาดมากขึ้นท่านทราบไหมครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เขาแก้ไข
พรบที่เกี่ยวข้องกับพรบคุ้มครองเด็ก เมื่อ เอาผิดกับเด็ก
เด็กไม่กลัวในพรบฉบับนี้เอาผิดกับพ่อแม่ผู้ปก
ครอง ใครที่ปล่อยให้ลูกไปซิ่งกันบนท้องถนน ไปขับรถ
แข่งบนท้องถนน ถ้าพิสูจน์ได้ว่าพ่อแม่ไม่ห้ามปรามสนับ
สนุนไม่ห้ามปรามซื้อรถให้ เขาเอาโทษพ่อแม่ด้วยครับ
เพื่อจะให้พ่อแม่ได้ระมัดระวังว่าเฮ้ยเราต้องคุมลูกให้อยู่

ถ้าเราไม่ดำเนินการถ้าเขาพิสูจน์ได้พ่อแม่มีความผิด
ฉะนั้นกรณีที่เป็นข่าวขึ้นมาคราวนี้ที่ว่าเด็กสิบสามซิ่งแล้ว
ไปทำให้คนเจ็บ แล้ว คนเจ็บตั้งสองสามคนเนี่ยอันนี้ก็เข้าข่าย
นี้หรือเปล่า ท่านดูหัวข่าว หนังสือพิมพ์ เอ็กไซต์ไทยโพสต์วัน
จนเจ็บตัวเองสาหัส แล้วก็มีเนื้อข่าว ตามรายละเอียดที่ผม
เกริ่นไปเมื่อสักครู่ เรื่องนี้มันจะเป็นไปได้แค่ไหนจะเอา ความ
ผิดกับพ่อได้อย่างที่รองประหลัดว่าหรือไม่จะขอพูดคุยกับ
รองปลัดกระทรวงยุติธรรม คุณธวัชชัยไทยเขียว อยู่ในสายตอน
นี้สวัสดีท่านรองครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ ครับ มีกรณีไหนบ้างที่กฎหมายบอกว่า
พ่อแม่ต้องรับผิดกับเรื่องพวกนี้ด้วย เอ่อคืออย่างนี้ครับใน
ในพรบคุ้มครองเด็กปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ย ได้เขียนไว้อย่างชัดเจนเลย
ในมาตรา ยี่สิบหก นะครับ เพราะในบัญญัติกฎหมายเนี่ยเขียนไว้เลยไม่ว่า ครับ
เด็กจะยินยอมหรือไม่ห้ามมีให้ผู้ใดผู้ใดนี่ก็รวมถึง
บิดามารดาหรือผู้ปกครองด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเอ่อจะไปบังคับ ครับ
ขู่เข็นชักจูงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กมีความประพฤติตน
ไม่เหมาะสมหรือน่าจะทำให้เด็กมีความพฤติเสี่ยงต่อการทำ
ความผิดเนี่ย อันเนี้ยกฎหมายถือว่าผู้ที่กระทำเนี่ยต้องมีโทษ อันเนี้ยจะครับ อ่าฮะฮะ
รวมไปถึงเรื่องการจำหน่ายแลกเปลี่ยนสุราหรือบุหรี่กับเด็กอายุ
ต่ำกว่า สิบแปด ปี ยกเว้นทางการแพทย์เนี่ยก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันครับ
ครับทีนี้วกมาเรื่องเรื่องแบบนี้ เด็กคนนี้อายุสิบสาม พ่อ ซื้อรถ ครับ
บิ๊กไบท์ให้ แล้วจนกระทั่งมาก่อเหตุแบบเนี้ยเข้าข่ายไหมเข้าข่าย ครับ
เอาผิดได้ไหม เอ่อเนื่องจากเด็กอายุเอ่อต่ำกว่าสิบสามปีเนี่ยยังไม่อยู่
ในข่ายของการมีใบอนุญาตชั่วคราวเพราะว่าอายุสิบห้าปีขึ้นไปไม่
เกิน สิบแปด เนี่ยสามารถที่จะได้มีใบอนุญาตชั่วคราว ขับรถที่ไม่เกิน
เนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจเรื่องพฤติกรรมตามวัยของเด็ก
การส่งเสริม พูดง่ายว่าส่งเสริมกิจกรรมเชิงบวกส่งเสริมพลังเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น
ด็กคนนี้เป็นเด็กที่ชอบเรื่องกับการขับรถนะฮะ เพราะฉะนั้นการขับรถในสนามแข่งมีการควบคุมมีการอบรมแล้วมีการใส่เครื่องป้องกันอย่างเต็มที่ตามที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์นี่นะฮะ ในในสนามแข่งเนี่ยผมผมขอชมเชยเรื่องของคุณพ่อ ที่จะให้ลูกดำเนินการตามนั้นได้ และฮะ ฮะ ฮะ ฮะ มีการอบรมระดับทุกอย่างหมดรวมถึงอบรมในระดับของแอดวาน
ให้ลูกนำรถในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาใช้นอกสนามแข่งไม่ว่าจะใช้เครื่องป้องกันหรือไม่ซึ่งมันมีบุคคลอื่นใช้เป็นทางสนะร่วมกันด้วยแล้วในความเร็วแบบนี้เนี่ยผมถือว่าไม่ปลอดภัยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมซึ่งคุณพ่อจะต้องห้ามลูกครับเพราะฉะนั้นในทางกฎหมายเนี่ยจริงแล้วการรับผิดเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องบีดามันดาของ

เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองเขาก็อ้างว่าไม่รู้จะทำยังไง มันเอาไปแข่งกันเราก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาไม่ได้บอกว่าจะเอารถไปซิ่งไปแข่งเป็นเด็กแว้นกันเนี่ยเขาเขาไม่เกี่ยวสุดท้ายขึ้นมากฎหมายที่ออกมาก็ ก็บังคับใช้ไม่ได้
ถ้าเกิดในกรณีที่พ่อแม่ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมลูกได้นะฮะอันนี้เข้าข่ายที่เด็กจะต้องควรได้รับการคุ้มครองสวัสดิภาพเพราะถือว่าพ่อแม่ไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงดูเด็กอาจจะต้องไปอยู่ในความดูแลของรัฐครับเพราะว่ามีหลายกรณีนะครับคุณสุภาพยกอย่างนี้ว่าบางทีเด็กเนี่ยพ่อแม่พยายามห้ามเต็มที่เลยห้ามยังไงก็แล้วแต่พอ
พอได้ยินเสียงกดแตรเป็นสัญญาณสามครั้งหน้าบ้านเนี่ยเด็กเปิดมุ้ง ออกไปได้โดยที่ไม่ฟังเชื่อพ่อแม่เลย แล้วก็เคยประสบอุบัติเหตุก็เคย แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าพ่อแม่อยู่ในเกณฑ์ของการที่ มีลักษณะของการไม่สามารถดูแล ลูกได้ เด็ก เด็กเด็ก เด็ก ไปแล้วห้า อ่าแล้วทำ ไงรัฐรัฐก็เอามาเอาเด็กไปไปไป เข้าไปอยู่ในสถานที่อะไรบางอย่างใช่ไหมฮะ อยู่ในที่เช่น
สถานบ้านพักเด็กของกรมพัฒนากรมของกรมพมกระทรวงพมครับ เพราะว่าครับทีนี้ ถามท่านรองว่าตั้งแต่ออกกฎหมายและปรับปรุงกฎหมายมาเนี่ยเคยมีกรณีที่ ลงโทษพ่อแม่ผู้ปกครอง ได้บ้างหรือยัง
คำพิพากษาที่จะไปลงโทษผู้ปกครองในกรณีที่ไปส่งเสริมพฤติกรรมให้เด็กมีความเสียหายลักษณะอย่างนี้
ฮะ ทีนี้ทีนี้ถามใหม่ ถามใหม่ว่า ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองห้ามแล้วนะฮะ
เด็กก็ไม่เชื่อฟังแปลว่าเลี้ยงลูกไม่ได้เอาลูกไม่อยู่
ก็จะมาเอาตัวเด็กไปอยู่ในสถานที่ที่ทางราชการจัดไว้เนี่ย
เคสแบบนี้เคยมีบ้างหรือยังครับ
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับแต่ว่าเคยมีในกรณีอื่นเช่นในกรณีที่ อ่า
พ่อแม่มีความไม่มีความพร้อมในการเลี้ยงดูเด็กเลยเช่น
ใช้ความรุนแรงด้วยหรือทิ้งเด็กอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ฮะ
แล้วเด็กไปอยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์หรือบ้านพักเด็กเนี่ย
ตัวนี้มี แต่ในกรณีที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมจนไปทำผิดกฎหมาย ฮะ
อันนี้ผมผมไม่ข้อมูลผมไม่มีครับ
ครับฉะนั้นเด็กแว้นทั้งหลายที่ยังยังลักลอบกันเนี่ย
เขา คือ คือ เจตนารมณ์กฎหมายเนี่ย
ต้องการจะให้พ่อแม่ลงมาควบคุมมาดูแลถูกไหมครับ

ค่ำคืนดึกดื่นมันออกไปแล้วก็หลับแล้ว
สุดท้ายขึ้นมาการบังคับใช้กฎหมาย

อันนี้มีปัญหาใช่ไหมครับท่านรอง

ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมอยากให้มีการสืบต่อ
และพินิจซึ่งในการสืบเสาะในกรณีลักษณะอย่างนี้เนี่ย
ในกรณีที่ผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก
เป็นเจ้าหน้าที่ของคุ้มครองเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็ก
ตามพรบคุ้มครองเด็กเนี่ย จะต้องสืบสอบ นะครับครับ
ไปแสวงหาข้อเท็จจริงว่า
มันอยู่ในเกณฑ์ของการที่บีดามันดาหรือผู้ปกครองเนี่ย
ไม่มีความพร้อมในการดูแลเด็กหรือไม่นะฮะ
เพราะในมาตรายี่สิบสามของพรบคุ้มครองเด็ก

บิดามันดาหรือผู้ปกครองเนี่ยนอกจากอุปการะเลี้ยงดู
อบรมสั่งสอนพัฒนาการเด็กให้อยู่

สมแก่ขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นแล้วเนี่ย
ตั้งแต่ทั้งนี้เนี่ยต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐาน
ต้องดูแลเด็กอย่างไรที่จะให้เด็กเอ่อ

ร่างกายและจิตใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อนอกจากดูตามนั้นเสร็จแล้วครับ
กฎหมายยังมีไปบรรยัติในข้อห้ามอย่างที่ผมเรียนว่า
ในมาตรายี่สิบหกเนี่ย นอกจากดูตามมาตรฐานแล้วยังไป
ยังยังไม่ไปบังคับขู่เข็นชักจูงหรือส่งเสริมยินยอมไม่ได้
เพราะฉะนั้นต้องมีโทษ แล้ว โทษยังครับ ทีนี้ เอาใหม่ ทีนี้ขัดจังหวะนิดเดียว
ถามใหม่เวลามีน้อย ลูกเอารถไปไปซิ่งไปขี่รถแว้น ครับ
แข่งกัน ถ้าจับได้ว่าพ่อแม่ เป็นคนซื้อรถให้ ไม่ได้ซื้อรถเพื่อไป
ไปไป ไปขี่ไปลงโรงเรียนซื้อให้เพื่อไปแข่งกันเนี่ย
พ่อแม่มีความผิดไหม เอ่อพ่อแม่มีความผิดแน่นอนถ้าลูกเอาไป
ประสบเหตุและเคยถูกจับในกรณีที่ใช้ประลองความเร็ว
ที่สาธารณะมาแล้ว แล้วพ่อแม่ยังไม่สามารถ ฮะฮะ
ห้ามปรามได้ อย่างเงี้ย แล้ว รวมไปถึงร้านผู้ประกอบการด้วยนะครับอืม อืม
เพราะว่าผู้ประกอบการไปตัดเบาะไปปรับเตอร์รถให้มีความเร็วเกินกว่า
อัตราของแรงของเครื่องยนต์เนี่ยในส่วนตัวผมคิดว่าผู้ประกอบการ
ที่มีการแต่งรถเนี่ยไม่ใช่แต่งรถสวยอะไรแบบนี้ไปแต่งรถซิ่ง ครับ
ผมคิดว่ามันมีแต่งรถสวยกับแต่งรถซิ่งก็ต้องไปดู
ถ้าแต่งรถเพื่อซิ่งแล้วทำผิดกฎหมายเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
ผู้ประกอบการบิดามารดาและผู้ปกครองเนี่ยควรควรที่ต้องรับผิดด้วย
เพราะฉะนั้นจะทำได้ตรงนั้นหรือไม่เนี่ยต้องไปแจ้งข้อกล่าวหา
ครับเอาละขอบคุณท่านรองฮะที่ที่ให้ข้อมูลครับ
ฟังดูก็ น่าจะปรามได้เยอะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ย
ในการบังคับใช้กฎหมาย

ไป แข่งรถกันบนท้องถนนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย

ว่าพ่อแม่โดนลงโทษด้วย

แต่ว่าสุดท้ายการบังคับใช้กฎหมาย

เรื่องของคุณพ่อแม่ผู้ปกครองในการดูแล

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ